มาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียลนะคะก็พบหน้าหวานของน้องเฟื่องทุกเช้า
แต่ข่าวที่น้องเฟื่องนำพามานั้น ไม่หวานเท่าไหร่เลยแต่ละวัน
ขมใช่ล่ะ ขมเชียววันนี้ก็เลยต้องหน้าหวานกับชุดหวานเป็นพิเศษนะคะ
เพราะข่าวเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมก่อนนะคะ ค่ะ
สวัสดีเช้าๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเจอกันในเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
มีข่าวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ ข่าวแรกเริ่มจากคลิปอุทาหรณ์ก่อนละกัน
ไล่เลียงลำดับความค่อนข้างรุนแรงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นคลิปอุทาหรณ์ขณะคุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยซิ่งพาหลานวัยห้าขวบฝ่าไฟแดงไปนะคะ
จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นจะเป็นอย่างไรไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
นี่เป็นภาพจากศูนย์ควบคุมกล้องวงจรปิดเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะ
ก็บันทึกภาพกลางสี่แยกไฟแดง
ขณะที่ชายสูงอายุขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง
แล้วก็ฝ่าสัญญาณไฟมาค่ะ
โดยก็มีหลานนั่งซ้อนท้ายมาด้วยนะคะ
จากนั้นก็พุ่งชนกับรถจักรยานยนต์อีกสองคัน
ล้มกลิ้งบาดเจ็บกลางสี่แยกค่ะ

ก็พบผู้บาดเจ็บจำนวนสองรายนอนอยู่กลางถนน
ทราบชื่อคือนายทวีสุขธนเหล่าสุนทรอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
โดยก็มีหลานชายหลานชายวัยห้าขวบเศษเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมา
ร่างตกกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งจากการสอบถามไปยังนายประวิทย์ นิธิศรอายุ สิบเก้า ปี
หนึ่งในคู่กรณีที่ถูกคุณตาพุ่งชน
ก็ได้ความออกมาว่าในช่วงสัญญาณไฟกระพริบเป็นไฟเขียว
ตัวเองได้บิดคันเร่งออกมาเป็นคันแรก
จากนั้นก็มีเสียงบีบแต่ดังลั่นค่ะดังมาจากทางด้านขวา
หันไปดูก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์ของสองตาหลาน
ขับขี่มาด้วยความเร็วก่อนจะพุ่งชนช่วงท้ายรถของตัวเองค่ะ
แล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันนึง
โชคดีที่เด็กชายวัยห้าขวบได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
แล้วก็มีผู้เห็นเหตุการณ์เข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้เชิญผู้ขับขี่ทั้งสามฝ่าย

พร้อมกับนำภาพจากกล้องวงจรปิด
ประมวลกับพยานหลักฐานในการสรุปสำนวนคดี
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมแก่คู่กรณีทั้งหมดต่อไปนะคะ

ยังโชคดีที่หลานไม่เป็นอะไรมากนะคะ